คุณทักษิณ นอนอยู่บนเตียงใช่แล้วใส่ชุดสีเขียวอ่อน ที่ถูกเข็นออกมานะ
อันนี้ อันนี้ภาพเก่าหรือยังไงไม่ใช่ภาพเก่าค่ะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวันศุกร์ก็คือเช้าเมื่อวานนะคะ
แล้วทีนี้พอเห็นภาพนี้แล้วทุกคนก็เลยถามไงว่า
จะมีการนำตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปที่ไหนเหรอ
เมื่อวานนี้ค่ะทางนายสหการ
เพชรนรินอธิบดีกรมราชธรรมนะคะ

ว่าภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์
คุณทักษิณนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยใช่ไหม

พาตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจพาไปที่ไหนเหรอ
ตอนนี้ยังรักษาตัวยังต้องคุมตัวแบบเข้มงวด

เบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ
ก็รายงานให้นายสหการซึ่งเป็นอธิบดีกรมราชธรรม
รับทราบว่าตอนสิบโมงเช้า
ได้รับแจ้งจากแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
ว่ามีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้าย
ไปตรวจวินิจฉัยโรคด้วยเครื่องเอ็กซ์เรย์คอมพิวเตอร์
หาความผิดปกติของอวัยวะต่าง
หาความผิดปกติของร่างกายคือใช้เครื่องสนามแม่เหล็ก

และอันนี้ไม่ได้ทำที่โรงพยาบาลตำรวจ
จะต้องไปทำที่ตึกพปร.
ตึกพปรก็โรงพยาบาลจุฬานะ คะ โรงพยาบาล จุฬา
ใช้เวลาตรวจประมาณหนึ่งชั่วโมง
เสร็จตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็ย้ายตัวกลับ
ซึ่งทางอธิบดีกรมราชธรรมย้ำนะคะว่าการนำตัวออกไปเนี่ย
เป็นไปตามการเป็นไปตามระบบการรักษาผู้ป่วยของแพทย์
รายละเอียดของอาการอันนี้แพทย์ไม่ได้แจ้ง
เพราะว่าเป็นไปตามหลักคุ้มครองสิทธิผู้ป่วย